กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของพ่อแดงจากจังหวัดตรัง
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อนะครับ
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจ

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน
บาท ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีส่วนร่วมและมีส่วนช่วยครอบครัว

ขึ้นอยู่กับคนในครอบครัวนะครับ
ขอเชิญพ่อแดงมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ปรับปรุงเพิ่มเติมจากเดิมเล็กน้อย
เพื่อให้เข้าใกล้กับความสามารถ
ของแต่ละครอบครัวมากขึ้น
ลุ้นมากขึ้นสนุกมากขึ้น
อาจจะมีตัวเลือกบ้างไม่มีบ้างนะครับ
ต้องใช้ความสามารถความรักความสามัคคีของคนในครอบครัวนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมด
เรื่องพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่งจังหวัดตรัง เรื่องที่สองครอบครัวของเรา เรื่องที่สามฟุตบอล
ภิรมพร เรื่องที่ห้าศิลปะ พ่อลองวิเคราะห์ไว้เลยครับว่า
อีกสี่ชีวิตนั้นใครจะตอบเรื่องอะไรได้บ้าง

ถ้าพร้อมแล้วพ่อแดงเลือกเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

กรีดให้เสร็จแล้วค่อยร้องไม่ได้เหรอ?

เพราะฉะนั้นก็ต้องร้องไปแล้วกรีดไปเลย
ยาใจคนจนร้องได้ไหม
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ปีนี้ไม่มีเงินตอง
มารองรับความลำบาก

ดีนะแต่เสียงเพลงเนี่ยบำบัดนะ
แล้วเราอยู่กับเขาเรามีความสุขจริงนะ
พ่อครับเข้าคำถามกันเลยดีกว่า
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ยาใจคนจนวางแผงในปีใด

ก็ฟังมาประมาณก็สิบปีน่าจะได้
คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนั้น
ก็เลยตอบสองห้าสี่สอง

ถ้าพร้อมแล้วพ่อแดงเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับ ตัวเลือกที่สอง
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่แมวขึ้นมาตอบครับ
คือเรื่องจังหวัดตรัง
ครอบครัวของเรา ฟุตบอล และศิลปะ
ทำไมเลือกเรื่องครอบครัวของเราครับ
ก็น่าจะรู้เรื่องครอบครัวดีครับ
พ่อคิดว่าพ่อมั่นใจว่าแม่ต้องตอบได้

ขอเชิญแม่แมวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
สมาชิกในบ้านของเรานี้มีกี่คนครับคุณแม่

ใบเกิดของน้องอะไรอย่างนี้ใครเป็นคนเก็บ

เอาละฮะถ้าแม่เป็นคนเก็บ ไม่น่าจะยากนะฮะ
เพราะว่าคำถามเรื่องครอบครัวของเรานี้นะครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ เลขบัตรประจำตัวประชาชนของใครในครอบ
ครัวที่ลงท้ายด้วย เลขเก้าตัวเลือกที่หนึ่งแม็ก ตัวเลือกที่สองวิน ตัวเลือกที่สาม
ตัวเลือกที่สี่หมอก คิดว่าเป็นวินเพราะ
หยิบของเขาล่าสุดนี่ค่ะตอนเช้าเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วคุณแม่เลือกตอบใครครับตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สองวินครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
แม่แมวยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องวินแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องวินขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องจังหวัดตรัง ฟุตบอลและศิลปะ

ทำไมเลือกเรื่องศิลปะให้น้องวินครับ

ชอบน้องวินชอบงานศิลปะนี้ตั้งแต่กี่ขวบแล้วแม่

นุบาล ถ้าอย่างนั้นขอเชิญน้องวินมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ในข้อมูลนี้บอกว่าวินชอบวาดรูปเหรอลูก

ปกติวาดรูปแล้วเนี่ยใช้สีอะไรครับ

เคยวาดรูปแล้วผสมสีเองไหม

เอาละลูกสมาธิดีนะพร้อมนะ

ถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกใดต่อไปนี้
ผสมแล้วไม่ได้สีน้ำตาล
ตัวเลือกที่หนึ่ง ม่วงแดง
ตัวเลือกที่สองส้มน้ำเงิน
ตัวเลือกที่สาม เหลืองม่วง
ตัวเลือกที่สี่ แดงเขียว

แดงเขียวคิดว่าผสมแล้วไม่ได้สีน้ำตาล ผมคิดว่าแดง

พร้อมแล้ววินเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ครับ ถ้าถูกข้อนี้อีกข้อหนึ่งสามข้อผ่านไปแล้วเนี่ย
แล้วได้เงินแสนกลับไปบ้านแน่ในวันนี้นะครับ
แต่ถ้ามันไม่ผิดเลยสี่ข้อ
เหลืออีกสองหนุ่มด้วยกัน
วินจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่แม็กซ์ขึ้นมาตอบลูก

ขอเชิญแม็กซ์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เห็นบอกว่าหนูกับวินเป็นคนที่ชอบฟุตบอลมากเหรอลูก

เห็นบอกว่าหนูเล่นทีมฟุตบอลของโรงเรียนด้วยเหรอครับ

เป็นของโรงเรียนด้วยแล้วเห็นบอกว่าเป็นของอบตด้วยเหรอ?

บอกว่าบางวันนะรองเท้ามีกันแล้วก็สลับกันใส่ด้วยเหรอลูก

คิดว่าเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนี้คงจะไม่ยากสำหรับแม็กซ์นะครับ
และอุปกรณ์สำหรับโจทย์เรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
เราจะเห็นว่ามีฟุตบอลด้วยกันสองลูกนะครับ
สิบลูกภายในเวลา สามนาที
พอครบสิบลูกปั๊บ นกหวีดนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
ห้ามให้หายในขณะที่แม็กกำลังเตะบอล เดี๋ยวพอพี่เอให้สัญญาณปั๊บ
เราจะเริ่มนับเลยนะวิน เล็งให้ดีนะลูก
สามารถโยกตัวช่วยได้นะลูกแต่ห้ามลงจากแท่นนะ
พร้อมไหมครับ พร้อมครับ

จังหวะดีๆ ได้ได้ได้ได้อยู่
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เวลายังได้อยู่ลูกเออ
ห้าลูกแล้ว
หกแล้วลูก

สิบลูกครบแล้วแต่เวลา จะตามที่เรากำหนดไว้หรือไม่นะฮะว่าจะอยู่ในสามนาทีหรือไม่ถ้าสามนาทีถือว่าภารกิจนี้สำเร็จนะฮะก็ถือว่าผ่านไปอีกหนึ่งข้อนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพ่อแดงนะครับจากจังหวัดตรังว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจได้หรือไม่
ในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ เดาะบอลนะฮะแล้วเตะให้เข้าตะก้าสิบลูกภายในเวลาสามนาที ทำได้หรือไม่ได้
ได้